เป็นผักเป็นเนื้อเป็นเส้นอะไรพวกนี้ค่ะรวมกัน

ที่ขี้เท่าตรงนี้เนี่ยเอามาจากถ่านไฟ
ที่เขาที่เขาใช้ในการปรุงอาหารค่ะ

ส่วนมากเขาจะใช้เครื่องปรุงที่เป็น
พวกน้ำมันมะกอกแล้วก็สมุนไพรสด
แล้วก็ซีฟู้ดแล้วก็พวก lamb อะไรต่างๆเนี่ย

เหล่าคนรักเส้นทั้งหลายได้ยินเสียงนี้แล้ว

รอพบกับกองทัพเมนูเส้นนานาชาติกันเป็นประจำ
เช่นเคยก็หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เราได้ไปย้อนวันวานในย่านสยาม

ที่อยู่คู่สยามสแควร์มามากกว่า ห้าสิบ ปี

ต่อด้วยเย็นตะโฟและก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน
ชามเด็ดโดนใจเด็กสยามมามากกว่า สิบแปด ปี

และปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้แองเจิลแฮร์
ซอสมิโซและแพเน่ต้มยำกุ้งอบชีสกระทะร้อน
เมนูเส้นฟิวชั่นรสอร่อยจากเชฟพลตันทะเสถียร

สัปดาห์นี้ก็เลยจะพาล่องใต้ไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
และสัมผัสบรรยากาศเก่าแก่ของเมืองสงขลากัน
ซึ่งเมนูวันนี้ก็จะมีทั้งเต้าคั่วสลัดใส่เส้นหมี่ขาว
เมนูพื้นเมืองของชาวสงขลาที่ร้านเต้าคั่วป้าเอียด
ต่อด้วยเย็นตะโฟใส่ปลาหมึกกรอบแช่ขี้เท่า
สูตรโบราณกว่าร้อยปีที่ร้านเย็นตะโฟเจ๊แป๊ด
แล้วปิดท้ายด้วยสองเมนูพาสต้าจากร้านอาหารสไตล์เมดิเตอเรเนียน
และนักเล่าเส้นของเราดูจะพร้อมเอามากกับการเดินทางในวันนี้
เอาเป็นว่าไปเริ่มต้นการเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิงอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เรา เล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเรากลับมากันที่จังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คราวที่แล้วนะครับที่เรามากันที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้นะครับ
แน่นไปด้วยร้านเส้นในตำนานมากมายนะครับ
กลับมาคราวนี้ครับเราจะมาหาเมนูเส้นในตำนาน
แล้วก็เมนูเส้นจากร้านเด่งร้านดังที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้ครับ
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ไปหาเมนูเส้นอร่อยและมีเรื่องราว
รับประทานกันให้อิ่มท้องกันที่ถนนนางงาม
ย่านเก่าของจังหวัดสงขลาค่ะ
มาว่าย่านนี้เขามีเมนูเส้นเด็ดจากร้านเก่าแก่ระดับตำนาน
ตั้งอยู่กันทุกตรอกซอกซอย
แต่เมนูแรกที่เฮียจัดให้ในวันนี้จะเป็นอะไร
ไปชมและชิมพร้อมๆกันจ้า
ขอประเดิมเมนูเส้นอนาชาติด้วยเมนูแรกนะครับ
กับเมนูพื้นเมืองของชาวจังหวัดสงขลานะครับ

เต้าคั่วเนี่ยนะครับเป็นเส้นหมี่ครับ
ลาดด้วยน้ำตาลตะโนดครับ
แล้วก็เคียงด้วยเครื่องเครานานาชนิดเลยนะครับ
ร้านนี้นี่เปิดมายาวนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
เรียกได้ว่าเป็นเมนูยอดนิยมของจังหวัดสงขาเลยทีเดียว

เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

พี่หมีแห่งร้านป้าเอียดนะครับผม

ถ้าพื้นเมืองที่ว่าคนก่อน

เป็นผักเป็นเนื้อเป็นเส้นอะไรพวกนี้ค่ะ

ค่ะ ค่ะ ดั้งเดิมก็จะเรียกเต้าเต้าคั่วภาษาเดิมเขาอะค่ะ เต้าหู้ อะ อ๋อคือเต้าหู้สมัยดั้งเดิมเรียกเต้าคั่ว อ่าเดี๋ยวนี้แปลไปแปลมากลายเป็นเต้าหู้แล้ว จ้ะ จ้ะ ใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่าเต้าคั่วก็อย่าเพิ่งสงสัยกันไปนะคะ
เพราะจากการสืบค้นเรื่องราวของเต้าคั่วนี้
เป็นอาหารประเภทสลัดของชาวมาลายู
หรือชาวเมืองในประเทศมาเลเซีย

โดยชาวเมืองเหล่านี้จะรู้จักกันในชื่อ
ซึ่งมีเต้าหู้ทอดกับน้ำราดที่มีส่วนผสมของน้ำตาลกะปิและพริกเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ
รับประทานกับผลไม้ซึ่งมีทั้งผลไม้สดและผลไม้ทอด
และยังมีความเชื่ออีกว่ารสชาติหวานเผ็ดเปรี้ยวของโรจะนั้น

โดยเฉพาะกับหญิงที่มีอายุคันเจ็ดเดือน
ชาวมาลายูเชื่อว่ารสชาติหวานจะทำให้ได้ลูกสาว
แต่หากรสชาติเผ็ดเนี่ยก็จะทำให้ได้ลูกชายนั่นเองค่ะ
ส่วนวัฒนธรรมการทานโรจะในประเทศไทย
สันนิษฐานว่ามาพร้อมกับชาวมาลายูที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาตั้งรกราก

แต่การเรียกชื่อก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ
อย่างเช่นที่จังหวัดปัตตานีจะเรียกว่ารอยเยาะ
จังหวัดภูเก็ตจะเรียกว่าผักบุ้งไตราว
และจังหวัดสงขลาเนี่ยก็เรียกว่าเต้าคั่วนั่นเองค่ะ

แล้วมีอะไร่ะ
มีสามชนิดอ่าแล้วมีอะไรครับ แล้วก็มี
เป็นเลือดหมู จ้ะมีเลือดหมูด้วยแล้วก็ไข่ต้มใช้ไข่เป็ด เลือดหมู
ไข่เป็ดต้มนะ แล้วมีอะไรที่ขาดไม่ได้เลยของเต้าคั่ว ใช่ไข่เป็ดต้ม
มีเต้าหู้ตัวนี้ก็คือเต้าคั่วแต่ก่อนที่เขาเรียกกัน อ่า
เราใช้เต้าหู้อะไรนี่คือเต้าหู้อะไร เต้าหู้สดอะเขาแต่ที่เอามาทอด
หูสดออกมาทอด แล้วก็จะเป็นพวกหมูส่วนหมูก็คือมีหูเป็นส่วนหู
ส่วนหัวมันนะคะแล้ว ก็ จ้ะ แล้ว ก็จะใช้ ส่วน หัวหมูเหรอ โอ้ อันนี้คือดั้งเดิมเขาใช้แบบนี้เลย
จ้ะแล้วก็มีมีเนื้อแดงด้วย มีเนื้อแดงหมูด้วยนะครับผมอันนี้เราเอาไปพะโล้ไหม
เอาไปทำอะไรต้มเลยเหรอ ต้มก็ใส่แค่น้ำซีอิ๊วแล้วก็ใส่เกลือนิดนิด เท่านั้นเลย
ให้มันดับคาวแค่นั้นเองแล้วก็ ทอดให้มันกรอบกรอบนะ แล้วก็เป็นกุ้งทอดค่ะ
เป็นกุ้งกรอบ ที่สำคัญก็คือตัวน้ำมันนี่แหละที่ทำจากน้ำตาลตะโนด
ใช่เป็นน้ำหวานแต่พี่ผสมน้ำส้มคือเปรี้ยวหวานหวานอันนี้จะออกเปรี้ยว
หวานคล้ายคล้ายน้ำยำอย่างงี้เหรอ ค่ะแต่ตัวนี้ตัวนี้แต่ก่อนเขาก็เรียกเป็น
เปรี้ยวหวานอืมภาษาดั้งเดิมของพี่เลยนะครับ ทำจากอะไรบ้างอันนี้
จะมีเป็นน้ำตาลโตนดแล้วก็พวกน้ำส้มก็มาจากน้ำตะโนดตาลโตนดด้วย
น้ำส้มตาลตะโนดเหรอ น้ำส้มเพราะว่าเขาจะมาหมัก
ใช้การหมัก ก็คือเอามามาหมักไว้เฉยมันก็จะเปรี้ยวเป็นน้ำส้ม
ปกติแล้วนะคะเราอาจจะเคยชินกับน้ำตาลตะโนดที่ผ่านการเคี่ยวจนเป็นน้ำเชื่อม
มีรสชาติหวานและกลิ่นหอมเอาไปทำได้ทั้งอาหารข้าวหวานกันใช่ไหมล่ะคะ
แต่สำหรับที่นี่เขาทำน้ำตาลให้กลายเป็นน้ำส้มได้ด้วยนะ
โดยใช้ไม้เขี้ยมต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ปลูกมากในแถบภาคใต้ของไทย
ลักษณะก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งมีรสฝาด ซึ่งชาวสวนที่ไปเก็บน้ำตาลตะโนดนะคะ
มักจะฝานเปลือกไม้เขี้ยมเป็นชิ้นเล็กใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่
ที่ใช้สำหรับลองน้ำตาลตะโนดค่ะ เพื่อเป็นการเก็บรักษาไม่ให้น้ำตาลเสียนั่นเอง
และหากนำน้ำตาลตะโนดกับเปลือกไม้เขี้ยมใส่ลงในหายหรือโอ่งแล้วปิดฝา
หมักไว้เป็นเวลา สองถึงห้า วันน้ำตาลโตนดรสชาติหวาน
ซึ่งวิธีการนี้ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ชาวใต้
ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานแล้วล่ะค่ะ
ก็คือใช้น้ำตาลตะโนดสองชนิดด้วยกัน

ถ้าใครต้องการแบบเปรี้ยวจี๊ดหน่อย

ส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้เต้าคั่วแตกต่าง

ก็คือการนำเส้นหมี่หุ้น

เส้นชนิดนี้นิยมรับประทานกันมานับ

เพราะว่าเส้นหมี่หุ้นหรือหมี่ขาวนี้นะคะจะเข้ากันได้ดีกับน้ำราดที่รสชาติออกเปรี้ยวหวานนั่นเองค่ะ
จากได้
ทำมาเลยต่ำเลย

อันนี้ใส่ผักนะฮะ

จะเป็นเส้นรวก
อ่า

มาเลยเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เต้าคั่วนะครับนี่
พื้นเมืองดั้งเดิมของชาวจังหวัดสงขลา
เรียนรู้เรื่องราวของเมนูเต้าคั่วไปแล้วอย่างอัดแน่น
ขอตัวไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชิมพร้อมกันในช่วงหน้าจ้า